ผมไม่ได้ไปขอทำคดีเออถ้าเกิดว่ามีอย่างทนายคนอื่นเนี่ย
มาปรึกษาผมได้นะครับมาหาผมได้นะครับลุงพล
อย่างนี้เขาเรียกว่าเกาะแต่ผมอยู่ของผมอยู่เฉย
นะครับลุงพลต้องการทนายตั้มเพราะลุงพลมั่นใจในทนายตั้มถึงมาหา
นะครับคือผมเนี่ยพี่เนี่ยก็อยากรู้นะว่าใครกันแน่เนี่ยใคร
ใครเป็นคนทำร้ายน้องชมพู่หรือเปล่านะครับน้องชมพู่เสียชีวิตได้ไง
ไม่ได้อยู่ในเหตุการณ์เป็นทนายความก็อยากรู้เหมือนกัน
แล้วก็อยากจะเอาข้อเท็จจริงเนี่ยเอาให้สังคมรับรู้
เพราะว่าสังคมเนี่ยก็อยากจะรู้ในเรื่องนี้นะครับ
คือต้องบอกว่าลุงพลเนี่ยพยายามติดต่อมาหลายครั้งแล้วนะครับ
ผ่านคนนู้นคนนี้มานะครับจนก็มีโอกาสได้คุยกับลุงพลนะครับ
เขาก็ขอให้ไปไปเป็นทนายให้เขาหน่อย
ทีนี้เนี่ยพี่ก็ด้วยที่คดีเยอะนะไปทำทุกคดีก็ไม่ไหวนะครับ
แต่ถ้าเกิดว่าเออคดีหลักๆคดีใหญ่ๆเนี่ยอย่างเช่นคดีน้องชมพู่นะครับ
ถ้าเกิดเขามั่นใจไม่ได้ทำผิดจริงเนี่ยนะครับ
คือต้องบอกก่อนว่าใจเนี่ยนะครับก็พร้อมที่จะช่วยอยู่แล้วแหละ
คนมาขอความช่วยเหลือนะครับ แต่ว่าต้องขอตรวจสอบก่อนนะครับ
คือพี่ไม่ได้ตามเรื่องนี้มาแต่ต้นนะแล้วก็ไม่เคยไปบ้านกก
ไม่เคยไปดูที่เกิดเหตุ การเป็นทนายที่ดีเนี่ยนะครับ
จะต้องรู้ข้อเท็จจริงให้หมดก่อนนะครับก่อนที่จะรับทำคดีนะครับ
จึงต้อง คิดว่าอาทิตย์หน้าเนี่ยนะก็จะจะไปที่บ้านกกอกนะครับ
ไปดูว่าสถานที่เกิดเหตุเนี่ยเป็นอะไรยังไง
แล้วก็จะมีโอกาสได้คุยกับลุงพลยาวๆถามว่าเรื่องราวเป็นยังไงนะครับ
แล้วก็มีพยานคนไหนที่เราสามารถที่จะคุยได้เนี่ย
เราก็จะเข้าไปคุยนะครับเพื่อที่จะเป็นการประกอบการตัดสินใจ
ว่าจะทำคดีนี้ยังไงต่อไปครับ
คือตอนนี้นะครับเข้าใจว่าเจ้าที่ตำรวจเนี่ยนะครับ
เขาก็พยายามหาพยานหลักฐานเพื่อที่จะดำเนินคดีกับผู้ที่ก่อเหตุนะครับ
โดยเอาไอ้เรื่องเครื่องจับเท็จมานะครับ
ซึ่งจริงๆแล้วเครื่องจับเท็จเนี่ย คือมันมันไม่สามารถที่จะ เอามาใช้ได้นะจริงๆแล้วอะนะครับ

ศาลเอาง่ายๆนะครับศาลไทยเนี่ยไม่เคยมีการเอาเครื่องจับเท็จมาฟังแล้วลงโทษจำเลยเลย

ฉะนั้นเนี่ยความคลาดเคลื่อนหรือความน่าเชื่อถือของเครื่องจับเท็จมันมีน้อย
เราก็ไม่รู้ว่าตอนนี้เรายังไม่รู้หรอกว่าเขาจะฟังเครื่องจับเท็จไอ้ตรงเนี้ยเป็นคุณหรือเป็นโทษกับลุงพลหรือพยานคนไหนอย่างไรนะครับ
แต่ว่าไอ้ตรงนี้เนี่ย คือหลักสากลเขาเขาไม่ค่อยจะไอ้นี่กันนะครับ ใช่ครับ

นะครับจริงๆแล้วถ้าเกิดเราจะดำเนินคดีอาญาใครนะครับ
เราต้องมีหลักฐานเขาจะจะมีมูลให้เชื่อได้ว่านะครับของตำรวจเนี่ยว่าคนนี้ได้กระทำความผิดจริงนะครับ
อย่างน้อยต้องมีคนเห็นนะครับแล้วก็ยืนยันในตัวของผู้ต้องหาให้ได้นะครับ
แต่ถ้าเกิดไม่มีใครยืนยันหรือว่าอะไรอย่างเงี้ย จากการจะไปดำเนินกับใครเนี่ยครับ
สังคมเนี่ยเขาจะคิดไปแล้วแหละว่าคนเนี้ยสมมุติว่าตำรวจไปออกหมายจับ
หรือว่าเอ่อบอกว่าคนนี้เนี่ยนะครับน่าจะเป็นผู้กระทำความผิดเนี่ยสังคมจะเทไปแล้วนะครับ
ก็จะเชื่อเจ้าหน้าที่ว่าน่าจะทำผิดจริงนะครับ
ทั้งทั้งที่หลายคดีที่ผ่านมาเนี่ยพอกว่าจะไปพิสูจน์ความบริสุทธิ์ในชั้นศาลได้นะครับ
ใช้เวลาหลายปีนะครับ กว่าจะพิสูจน์ความสุดได้ถึงเวลานั้นสังคมไม่มีใครสนใจแล้วนะครับ
สังคมก็ไปสนใจเรื่องอื่นแล้วเขาก็เป็นตาบาปในชีวิตไปแล้วบ้างก็มีนะครับ
ฉะนั้นเนี่ยคือเรื่องนี้ก็อยากจะฝากเจ้าหน้าที่ตำรวจนะครับว่าเอ่อถ้าเกิดจะดำเนินคดีใครก็แล้วแต่ไม่ว่าจะเป็นลุงพลคนที่มาขอคำปรึกษาจากผม
หรือใครในคดีนี้นะครับขอให้มีหลักฐานเอาให้มั่นใจจริงๆแหละว่าคนคนนั้นเนี่ยนะครับเกี่ยวข้องกับการตายของน้องชมพู่จริงนะครับ
คือผมเนี่ยพี่เนี่ยก็อยากรู้นะว่าใครกันแน่เนี่ยใครใครเป็นคนทำร้ายน้องชมพู่หรือเปล่านะครับน้องชมพู่เสียชีวิตได้ไง ไม่ได้อยู่ในเหตุการณ์เป็นทนายความก็อยากรู้เหมือนกันแล้วก็อยากจะเอาข้อเท็จจริงเนี่ยเอาให้สังคมรับรู้เพราะว่าสังคมเนี่ยก็อยากจะรู้ในเรื่องนี้นะครับคือดูรู้สึกว่าคดีนี้มันงวดขึ้นมาแล้วด้วยแหละนะครับอย่างแรกก็คือเอ่อแนวโน้มจากฟังจากนักวิเคราะห์อะไรต่างๆเนี่ยว่าจะจับตัวคนร้ายได้แล้ว

ต้องบอกเลยว่าผมไม่เคยมาคิด เพราะว่าผมเป็นทนายอาชีพนะครับ ไม่ว่า ตัวลุงพลเนี่ยนะครับเขาจะมีพฤติกรรมไม่ดีกับนักข่าวหรือไม่ดีกับใครอะไรยังไงนะครับผมถือว่าเป็นพฤติกรรมส่วนตัวมันไม่ได้ไปเกี่ยวข้องกับพยานหลักฐานหรือไม่ได้เกี่ยวข้องกับลุงพลว่า ถ้าเกิดเขาทำไม่ดีกับนักข่าวหรือทำไม่ดีกับนิสัยไม่ดีออกมานะครับตัวเขาจะเป็นผู้

นี่ครับ คือผมก็ทำตามวิชาชีพของผมนะครับ แล้วผมก็ไม่ไปหักหลังเขา วันหนึ่งผมไม่พอใจลุงพลผมก็ออกมาอย่างเงียบๆผมบอกเลยนะครับ